ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์วิวาทะบนท้องถนนอีกแล้วนะคะ
เกิดขึ้นนี่ค่ะฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายฝ่ายหนึ่งเป็นผู้หญิง
ผู้ชายขับรถดูดซ่วมส่วนผู้หญิงขับรถตู้รับส่งผู้โดยสาร
เห็นไหมคะกลางสี่แยกแบบนี้คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ

เออ เห็นไหมไฟแดงไม่หยุด เออ เออ

จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือสี่แยกในอำเภอพระนครศรีอยุธยา

ฝ่ายชายซึ่งเป็นคนขับรถดูดซ่วม

ถามฝ่ายหญิงที่เป็นคนขับรถรับส่งนักเรียนว่า
ขับรถปาดหน้าทำไมแล้วก็เดินกลับมานั่งในรถ
จากนั้นคนขับรถผู้หญิงคนขับรถรับส่งนักเรียนนะคะ
ลงมาจากรถแล้วปรีไปทุบกระจกของรถดูดซ่วม
แล้วหักก้านปัดน้ำฝนทิ้งตะโกนลั่นบอกว่า
คิดว่ากลัวเหรอไปโรงพักไปโรงพักเลย
แถมมีการโชว์นิ้วกลางใส่แล้วก็เดินกลับไปที่รถแบบนั้นนะคะ
คนถ่ายคลิปนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้

แล้วก็ระบุบอกว่าผู้ชายลงไปเคาะกระจกหาเรื่อง

จังหวะที่ตบผู้หญิงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไม่ทัน

แต่คุณผู้ชมฟังความสองฝ่ายนะคะ
ชาวเน็ตบางส่วนที่เขาเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรก

คนที่เป็นผู้ชายขับรถดูดซ่วม

แค่ถามถึงมารยาทในการขับรถเท่านั้น
แต่ว่าเอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะชาวเน็ต

เรื่องของการควบคุมสติในการขับรถนั่นเองนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วผู้หญิงขับรถรับส่งนักเรียน